กฎหมายกำหนดว่าในการเลือกตั้งทั่วไปให้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.
ประกาศผลการเลือกตั้งให้แล้วเสร็จโดยเร็ว โดยมีเงื่อนเวลาและเงื่อนไขกำหนดว่า
ต้องไม่เกิน หกสิบ วัน นับจากวันเลือกตั้ง ถ้าวันเลือกตั้งวันนี้ก็นับไปอีกไม่เกิน หกสิบ วัน
กกตต้องประกาศผลการเลือกตั้งสส ต้องประกาศรับรองผลการเลือกตั้งร้อยละเก้าสิบห้าหรือจำนวนสส สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คนขึ้นไป
การประกาศรับรองผลการเลือกตั้งสสจะกระทำได้ก็ต่อเมื่อได้ตรวจสอบเบื้องต้น
จนมีเหตุอันควรเชื่อว่าผลการเลือกตั้งเป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม
คือกกตต้องรับฟังรายงานของผู้ตรวจการเลือกตั้ง และข้อมูลข่าวสารที่ได้รับจากแหล่งต่างๆมาประกอบ
ก่อนพิจารณาประกาศรับรองผล
ดังนั้นเมื่อมีการเลือกตั้งวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้า
กรกตต้องประกาศผลการเลือกตั้งให้แล้วเสร็จไม่เกินวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม
หรือกกต.อาจจะประกาศรับรองผลการเลือกตั้งก่อนครบ หกสิบ วันก็ได้ หากสามารถทำได้
เพราะกฎหมายให้อำนาจกกต.ประกาศผลการเลือกตั้งให้แล้วเสร็จโดยเร็ว
และไม่ให้ช้ากว่า หกสิบ วัน นับแต่วันเลือกตั้ง